มาดูเรื่องชีวิตสุดแสนรันทศหน่อย
เกิดเป็นหมามันก็มีหัวจิตหัวใจนะ

โดยเฉพาะหมาแต่ละตัวที่มักจะถูกเจ้าของที่ถึงเวลาไม่เอาก็ไปทิ้ง

หมาตัวนี้บอกเลยชีวิตมันรันทศแต่ชาวบ้านรักมันมาก
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะความรันทศของเจ้าเขา

อัลเซเชียนนะเพศผู้อายุห้าปีอยู่ที่วัดเขาพระทองในอำเภอชะอวดที่นครศรีธรรมราช

ประวัติชีวิตพระบอกว่าสุดแสนจรันทศของมัน
มาตายยังมาตายเพราะโดนวางยาเบื่อก่อนหน้าก็โดน
เอาเจ้าเจ้าของก็เอามาทิ้งแบบนี้แล้ว
คือโอ้โหสร้างความเสียใจให้กับพระและญาติโยมมากนะคะ
เจ้าเขาเป็นหมาอาพับอย่างที่บอก
ถูกทิ้งไว้ที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่อายุยังไม่ถึงหนึ่งปี
วัดเองก็เลี้ยงมาจนมันเติบโตเนี่ยห้าปีแล้ว ครับ
กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัดเขาพระทอง
คือหลายคนมาที่วัดก็จะรู้จักเจ้าเขาเป็นอย่างดี

และที่สำคัญมันชอบฟังเสียงพระสวดมนต์ด้วย
เป็นที่รักของชาวบ้านนะคะแล้วก็พระที่อยู่ที่วัดแห่งนี้
พอเจ้าเขามาตายแบบนี้ก็เลยต้องมีการนิมนต์พระสงฆ์สองรูป
ประกอบพิธีศพให้เจ้าเขานะคะเหมือนกับงานศพของคนเลย
ตั้งแต่ฝังซากเจ้าขาวโปรยเข้าตอกดอกไม้
สวดมาติกาทอดผ้าบังสุกุล

เหมือนเป็นผู้ล่วงลับที่เป็นคนเลยนะ
ก็แน่นอนล่ะค่ะชาวบ้านรักกันมากแล้วก็อาลัยมัน
ชาวบ้านยังเอาทูบเนี่ยนะเลขมาจุดซะด้วยค่ะ
ขอเลยขอโชคเจ้าเขา
หมาที่วัดตายเพราะโดนวางยาเบื่อแบบนี้หลายคนก็มาดูกัน อะ ครับ
เลขอะไรตามนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ โอ้เลขนี้น่าสนใจนะน่าสนใจอยู่
เสียใจด้วยนะ อาพับ